ต่อไปไฟไหม้ฮะแต่ว่างานนี้ไม่ได้พึ่งนะครับหลวงปู่ทวด
แต่ว่าพึ่งคุณยายคนนี้คุณยายคนนี้ดับไฟด้วยวิธีไหนเชิญชมครับ
เป็นไงอะนี่ฮะคุณยายพ่นน้ำมนต์ครับ
ไม่รู้มีบริกรรมคาถาก็หรือเปล่าพ่นพูด
แล้วพ่นถึงไหมอะ เอาไป
เป็นน้ำมนต์ไงเออนี่นะครับ
คือมีคนเข้าไปแชร์และเข้าไปคอมเมนต์นะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยเอามาลงติ๊กต๊อกพร้อมข้อความบอกว่ายายอยากช่วย
แล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวในคลิปบอกว่าไฟไหม้บ้านตรงข้าม
แม่ออกมายืนถ่ายคลิปนะฮะ
แล้วก็ตัวเจ้าของคลิปเนี่ยนะครับโทรแจ้งดับเพลิง
แต่พอเห็นนะครับเห็นดูคุณยายปั๊บยืนพ่นน้ำมนต์อยู่
เจ้าของคลิปหลุดขำออกมาบอกนาทีเป็นนาทีตายยายกลับมาพ่นน้ำมนต์
เกือบทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็ขออนุญาตขำด้วยกับความพยายามที่จะช่วยเหลือของคุณยายแต่แต่แต่แต่แต่
บางคนเขาบอกว่าคุณยายน่าจะมีคาถาปัดเป่าก็ได้
เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยก็เห็นไฟไหม้ข้างบ้านยายทวดเนี่ยเอาข้าวสารใส่กระด้งมาฝัดข้าวนะ
นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ที่เขาอาจจะมีความเชื่อกันอีกคนบอกว่าเป็นคาถาน้ำมังกรวารี ฮะ
เขาบอกมาว่าอย่าถามพี่ว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าพี่เพิ่งได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน เออ
คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคาถาน้ำมังกรวารี
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าคลิปนี้เกิดขึ้นสักพักแล้วล่ะแต่เพิ่งเอามาลง
คือบ้านตรงข้ามเนี่ยไฟไหม้เป็นบ้านของนักเรียนเทศบาลเมือง
หนองสำโรงที่อุดรธานีแต่เจ้าหน้าที่เขามาเร็วดับได้
บ้านก็ไม่เป็นไรคนในบ้านก็ปลอดภัย
อย่าเพิ่งขำสิเดี๋ยวพี่ขำด้วย

แต่อย่างน้อยเนี่ยนอกจากได้เห็นอะไรนะน้ำมังกรวารีแล้ว

คิดที่จะช่วยก็ใช้ได้แล้ว